เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีเหตุการณ์เพลิงไหม้ค่ะที่บ้านของเจ้ากรมพลาธิการทหารอากาศนะคะอยู่ในซอยพหลโยธินห้าสิบหกเขตสายไหมสาเหตุและมูลค่าความเสียหายตอนนี้อยู่ระหว่างการประเมินอยู่ค่ะ
ครเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวมีจำนวนสี่หลังด้วยกันนะคะ

หลังหน้าสุดเนี่ยเปิดเป็นร้านขายขนมปัง

ก็มีรั้วรอบขอบชิดแล้วค่ะ
ส่วนบ้านหลังต้นเพลิงคือบ้านเลขที่ สองห้าสี่ทับหนึ่ง
เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง
ก็ได้ระดมกันฉีดน้ำเพื่อควบคุมไฟไม่ให้ลุกลามไปบ้านหลังข้าง
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงไฟก็สงบลงนะคะ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
นางออนอนงทิวสมบูรณ์อายุสี่สิบหกปี
เล่าให้ฟังว่าตัวเองเป็นแม่บ้านค่ะ
แล้วก็อยู่ในบ้านหลังที่เกิดเหตุกับสามีและลูกชาย
บ้านคือพลอากาศตรีพีรพลแก้วมณีโชติอายุห้าสิบแปดปีเป็นเจ้ากรมพลาธิการทหารอากาศนะคะ ก่อนเกิดเหตุก็นั่งกินหมูกระทะกันอยู่ที่ด้านล่าง

คิดว่าน่าจะเป็นควันจากเตาหมูกระทะแม่บ้านบอกแบบนี้ก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่ไปมาอ้าวทำไมควันมันหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น
ก็เลยรู้ตัวว่าไฟไหม้แน่
ก็รีบวิ่งพากันหนีออกมาจากบ้าน
เรียกให้คนในบ้านหลังอื่นมาช่วยเหลือ
เบื้องต้นนะคะไฟไหม้เสียหายไปทั้งหลัง

แล้วก็ลุกลามไปไหม้ผนังบ้านหลังติดกันเล็กน้อย
มูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ซึ่งก็ได้มีการประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุไฟไหม้อีกครั้งหนึ่งค่ะ